ต่อนะครับข่าวคราวเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวัง
แล้วก็ผู้ชายทำร้ายร่างกายภรรยา
หรือไม่ก็ยิงครอบครัวภรรยาตอนนี้มีกี่ข่าวแล้วคุณ
กรณีนายทนทำร้ายภรรยาคือน้องเมย์ที่จังหวัดสตูน
ก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องการมอบตัวแล้วนะครับ
เรื่องของคดียิงห้าศพที่อุตรดิษฐ์
ตอนนี้ก็ตามจับกลุ่มตัวนะครับ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วข่าวล่าสุดออกมา
และอีกเหตุหนึ่งแฟนนุ่มกระหน่ำยิงม่ายสาวลูกสอง
ซึ่งเป็นเศรษฐีเจ้าของกิจการแผงขายผลไม้บรายใหญ่
ในอำเภอหาดใหญ่จนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียน
ขณะที่ผู้หญิง ขับรถเบนท์ไปส่งลูกเข้าเรียนนะครับ
ส่วนสาเหตุน่าจะเป็นเหตุหึงหวงที่ผู้ชายแค้นใจเพราะถูกบอกเลิก
คบหากันมาเกือบสี่ปี
เป็นเหตุรุนแรงในครอบครัวทำร้าย
แล้วก็พยายามฆ่าผู้หญิงอีกแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
เป็นเหตุยิงกันข้างโรงเรียนสุวรรณวงศ์ถนนประชาธิปัตย
เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงทราบชื่อ
ก็คือนางสาวเตชิตากริจวัยพักอายุ ยี่สิบสี่ ปี
มีน้องชายกำลังช่วยอุ้มประคองร่างที่โชคเลือดอยู่ริมถนน
ก่อนที่หน่วยกู้ภัยมูลที่มิตรภาพสามัคคีหัดใหญ่

เพราะว่าตัวผู้หญิงที่ถูกยิงเริ่มจะหมดสติแล้ว
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรีบส่งตัวไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
เบื้องต้นพบว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืน สิบเอ็ด มม เข้าหลายจุดนะครับ
แขนซ้ายหน้าอกซ้ายแล้วก็ราวนมซ้ายรวมสามนัดอาการสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสร้างความแตกตื่นให้กับผู้คน
เนื่องจากอยู่ข้างโรงเรียนแล้วก็ส่วนใหญ่มาส่งลูกที่โรงเรียนครับ
เรื่องของคดีนั้นนะครับพันธ์ตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวร
ภูมิกับการสพหาดใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
ตกอยู่สามปลอกสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์
ทราบว่าคนร้ายเป็นชายสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบ
หลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปทางถนนสามชัย
โดยก่อนเกิดเหตุนะครับได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็ยืนคุยกับนางสาวเตชิตา

หน่ำยิงนางสาวเตชิตาสามนัดและขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ซึ่งช่วงเกิดเหตุนางสาวเตชิตาได้ขับรถเบ้นสีดำเนี่ย
ส่งลูกที่โรงเรียนแห่งนี้ตามปกติ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิทยุสกัดจับ
ปิดเมืองไล่ล่าคนร้ายรายนี้ตามเส้นทางที่คาดคิดว่าจะหลบหนีนะครับ
สุดท้ายคนร้ายยอมติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจ
หลังก่อเหตุเพียงไม่เกินครึ่งชั่วโมง
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายธนพัฒน์ชัยถาวรอายุ ยี่สิบหก ปี
รับสาภาพว่าสาเหตุมาจากความโกรธและหึงหวง
นางสาวเตชิตาซึ่งเป็นม่ายลูกติดสองคน
และเป็นเจ้าของกิจการแผงขายผลไม้ในอำเภอหาดใหญ่บอกเลิก
หลังจากที่คบหากันมาเกือบสี่ปี
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์มาง้อขอคืนดีที่หน้าโรงเรียน
แต่กลับถูกปฏิเสธและขอเลิกอีกนะครับ
บันดาลโทษะใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงจำนวนสามนัด

ส่วนเด็กที่นางสาวเตชิตามาส่งคือลูกของนางสาวเตชิตานะ
ซึ่งเป็นลูกติดไม่ได้เกิดกับนายธนพัฒน์นะครับ
สำหรับนายธนพัฒน์ก็เป็นลูกชายของนายสมชัยชัยถาวร

ข่าวคราวของนายสมชัยชัยถาวรพ่อของนายธนพัฒน์เนี่ย

เพราะว่านายสมชัยพ่อของนายธนพัฒน์
ยิงนายอภิชาติสังขาชาตินายกเทศมนตรีเมืองคลองแห

เสียชีวิตกลางเมืองหาดใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยนะครับ